นายศิระเจนจาคะสสกรุงเทพ

กับนายลูกนัทนายธนัดธนากิจอำนวย

การบาดเจ็บที่ตาขวาของไฮโซลูกนัด
ว่าตกลงแล้วตาบอดจริงหรือไม่

เดี๋ยวดูจังหวะที่ไปถึงหน่อยนะคะ
ลูกนัทเนี่ยถือเช็คไปไปที่บ้านทรงไทย
ที่แจ้งวัฒนะที่นัดหมายกันกับนายศิระ
ตอนนั้นบาดเจ็บจากตอนไปชุมนุม
ใช่ค่ะ คือ ลูกนัทเนี่ยเขา ก็ยืนยันว่า เขาตาบอดจริงพี่ พี่ธีระอ๋อพี่พี่ธีระสวัสดี

แต่นายศิราบอกว่าก็ใบรับรองแพทย์ตอนนั้นเนี่ยดูแล้วไม่เชื่อ
เขาไม่เชื่อก็เลยมานัดหมายกันวันนี้
แต่สุดท้ายนายศิราบอกว่าโอ้โหไม่ใช่เพื่อนเล่นนะ
ทำไมไม่เอาเงินสดมาทำไมเอาเช็คมา

ทำ ข้อตกลงคือ คุณธนัทบอกพร้อมจ่ายเงินสด วันที่ท้าผม และผมเตรียมเงิน
ชน์หนึ่งล้านบาท ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น ผมไม่ใช่เพื่อนเล่น นะ ผมไปแล้ว
โมฆะทั้งหมดไม่ใช่เพื่อนเล่น ที่นี่ไม่สนามเด็กเล่น แต่สิบล้านแต่มันก็เป็นเงินเหมือนกันไหมคะ มันใช้ได้เหรอเช็คอย่างนี้ไม่ใช้ใช้ซื้อข้าวได้เหรอ
แต่พี่เอาไปธนาคารพี่ก็มันก็ออกมาเป็นเงินสดสิบล้านได้นะพี่
อันนี้ไปหาไปแลกเงินสิบล้านได้

ไม่มันมันมูลค่าเท่าไหร่รู้ป่ะ สิบ
บาท เค้กใบละสิบบาท
แล้วมาแลกกับเงินล้านหนึ่งไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เพื่อนเล่น

ตาอีกข้างหนึ่งเนี่ยให้เห็นว่า สถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยทำคุณประโยชน์ให้กับประเทศ
โอเคผมไปแล้วผมผมไม่มีอะไรจะ
เล่นกับเด็กคนนี้ แต่ว่าการเดิมพันครั้งนี้เป็น ขอโทษครับที่ทำให้เสียเวลา แต่แต่ก็ไหนๆก็เอาพี่แล้วพี่ไม่เอาเงินพี่ไม่เอาเงินกลับไปด้วยเหรอ
นี่ค่ะลูกนัทก็เลยบอกว่าอ้าว
รับเช็คที่เตรียมมาให้ก็ไม่เป็นไร
แต่ยืนยันว่า เช็คนี้ ไปขึ้น เงินสดได้จริงนะ และผมเตรียม เงินสดหนึ่งล้านบาท
เป็นเช็คที่แบบ มาจาก ธนาคารจริงนะผมไม่ใช่เพื่อนเล่น

นายศิราคือโทรหาตั้งแต่เช้าแล้วนะ

คือเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะเป็นเชฟ
เพราะว่าโทรไปหานายศิระแล้วไม่รับตั้งใจจะบอกล่วงหน้า
ว่าวันนี้ผมเอาเช็คมานะสิบล้านนะ
แต่ถ้าเกิดนายศิราไม่เอาก็ฉีกก่อน
ฉีกเลย แต่ลูกนัทบอกว่าฉีกได้ไม่เป็นไร
ถ้าจะนัดหมายกันใหม่ผมเขียนเช็คใบใหม่ให้สิบล้าน
ผมพร้อมเขียนได้เสมอเมื่อไหร่ก็ได้

คือที่เขานัดหมายกันไว้เนี่ย
ถ้าใครเป็นฝ่ายโกหกจะต้องเสียเงินสด

คุณศิราบอกถ้าตาบอดจริงเดี๋ยวจ่ายให้หนึ่งล้าน

จะไปซื้อข้าวสารไปแจกให้กับประชาชนชาวหลักสี่

เดี๋ยวจะไปแจกประชาชนที่เดือดร้อนจากปัญหาต่างเนี่ยโควิดด้วยกัน
แต่วันนี้ลูกนัทเขาเอาเช็คมา
คุณศิราก็เลยบอกว่าเช็คมันเอาไปแจกประชาชนไม่ได้ไง
แต่ลูกนัทก็บอกว่าเอาไปขึ้นเงินที่ธนาคารได้ไง
นี่สมมุติถ้าวันนี้ลูกนัทเขาเอาเงินสดมานะสิบล้าน

การพิสูจน์ว่าตกลงตาบอดจริงไหม

คุณต้องไปสามโรงพยาบาลสามหมอให้มาแบบยืนยันรับรองว่า

ลูกนัทเขาก็พร้อมเขาบอกโรงพยาบาลไหนก็ได้

แต่ลูกนัทตอนนั้นเขาก็บอกตั้งแต่วันที่ไปเจอกันที่สภามั้ง
บอกโอ้เดี๋ยวนี้พี่ไม่มีใครเขาเบิกเงินสด

เงินในธนาคารมีหลักหมื่นได้มั่ง

นี่ฮะวันนี้นะครับทุกผู้ชมครับ